การถึงแก่อนิจกรรมของนายบรรหารศิลปอาชา
นายกรัฐมนตรีคนที่ ยี่สิบเอ็ด ของไทย
ทำให้ณวันนี้พักชาติไทยพัฒนาขาดปูชนียบุคคล

หลังจากนี้ทิศทางของพักอนาคตของพักจะเป็นอย่างไร
โดยเฉพาะสนามเลือกตั้งครั้งต่อไปที่กำลังจะเกิดขึ้น
ติดตามจากรายงานของทีมข่าวการเมืองไทยรัฐทีวีครับ

ไม่มีหัวเรือใหญ่อย่างมังกรการเมือง
บรรหารศิลปะอาชาเป็นเสาหลักให้กับพรรคอีกแล้ว
ทิศทางของพรรคขนาดกลางนี้ยังเดินหน้าต่อไปได้เช่นเดิม
ยังคงถูกถ่ายทอดมาอย่างลูกหลาน
สายเลือดตำนานคนการเมืองชาติไทยเก่า
ภายใต้สังกัดพรรคชาติไทยพัฒนา
ที่มีอายุพักเข้าสู่ปีที่แปด
และหากย้อนไปในวันที่มีการเลือกตั้งทั่วไป
เมื่อวันที่ สอง กุมภาพันธ์ สองพัน
แม้การเลือกตั้งครั้งนั้นจะเป็นโมคะ
แต่คนการเมืองของพรรคชาติไทยเก่า

ก็ลงสู้ศึกเลือกตั้งพร้อมเพรียง

นางสาวกัญจนาศิลปะอาชา
เป็นผู้สมัครปาร์ตี้ลิสต์ลำดับที่สอง

อย่างนายสมศักดิ์ปริศนานันทกุล

ถูกวางตัวไว้เป็นผู้สมัครปาร์ตี้ลิสต์
ในลำดับที่ สาม และ สี่ ตามลำดับ
ส่วนนายวราวุฒิศิลปะอาชา

ในวันที่นายบรรหารยังมีชีวิตอยู่
ก็วางตัวนายธีระวงสมุทร

แต่ว่าต้องไปถามประชาชนด้วยส่วนใหญ่ว่าจะรับหรือไม่ ผมอยากให้รัฐธรรมนูญจะออกมา จะได้มีการเลือกตั้งในปี หกสิบนะเมื่อมีการเลือกตั้งในปี หกสิบ แล้วเนี่ยจะได้คืน
อำนาจ ประชาธิปไตยให้แก่พี่น้องประชาชนในในในในประเทศไทยทั้งหมดที่มีอยู่เนี่ย นี่ผลออกมาจะเป็นยังไงเนี่ย
ยังไงก็แล้วแต่พี่น้องประชาชนแต่ยังไงขอให้มีการเลือกตั้งออกมาแล้วกันมันอาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงในอนาคตก็ได้มันตอบไม่ได้
เมื่อตอนที่นายบรรหารยังมีชีวิตอยู่

โดยให้นายธีระอยู่ในตำแหน่งหัวหน้าพรรค

ที่จะสืบทอดอุดมการต่อจากเขา

ช่วยวางยุทธศาสตร์ขับเคลื่อนให้เป็นพรรคการเมือง
เกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ตามที่นายบรรหารคาดหมายไว้
นายธีระก็ยังคงถูกชูในตำแหน่งหัวหน้าพรรคเช่นเดิม

ลงสมัครสสไม่ต่างจากปี สองพัน
ภายใต้ระบบเลือกตั้งสสแบบจัดสรรปันส่วนผสม
ที่ออกแบบโดยนายมีชัยฤชุพันธ์
แม้จะมีสสเขตทั่วประเทศเหลือเพียง สามร้อยห้าสิบ เขต
บัญชีรายชื่อ หนึ่งร้อยห้าสิบ ที่นั่ง
แต่พรรคชาติไทยพัฒนาก็พอรับได้กับระบบเลือกตั้งนี้

จะได้สสเพิ่มขึ้นไม่ต่ำกว่า ห้า ที่นั่ง

ได้สสรวมสองแบบสิบเก้าคน
คือบัญชีรายชื่อ สี่ คน เขตเลือกตั้ง สิบห้า คน
แต่การเลือกตั้งภายใต้ระบบนี้จะทำให้พรรคได้สสเขตใกล้เคียงกับของเดิม
ขณะที่สสบัญชีรายชื่อจะได้โดยรวมไม่ต่ำกว่าสิบที่นั่ง
หรือได้เก้าอี้สสรวมไม่น้อยกว่า ยี่สิบห้า ที่นั่ง
ดังนั้นอนาคตพรรคขนาดกลางที่สืบทอดเจตนารมณ์จากมังกรการเมือง
ก็น่าจะรักษาฐานที่มั่นในภาคกลางได้เช่นเดิม
โดยเฉพาะเมืองหลวงของพรรคอย่างสุพรรณบุรี
พร้อมทั้งจะเป็นพรรคการเมืองตัวแปรสำคัญ
ในการกำหนดอนาคตและเสถียรภาพของรัฐบาลชุดหน้าด้วย
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน